จำนโยบายของพรรคไหนและเป็นนโยบายอะไรได้บ้าง

และนโยบายหนึ่งของพรรคนี้เนี่ย

งานศพ ไม่เศร้าเขย่าได้ เอ๊ะมันคืออะไรกันเนี่ยใช่ใช่
ไปเลยครับคุณผู้ชมที่ทำการของพักท้องที่ไทยครับ
นักข่าวต้องไปหาหาความจริงจากเรื่องนี้หน่อย

อยู่ริมถนนท่าตะโกตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ

หลังจากที่นายบัญชาเดชเจริญสิริกุลหัวหน้าพักท้องที่ไทย

คว้าเก้าอี้สอสอได้หนึ่งที่นั่ง
กับนโยบายเด็ดงานศพไม่เศร้าเขย่าได้
และทำให้พักของเขา ได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพักเลย
แล้วท่านนี้เนี่ยยังเป็นการลงสมัครสมัยแรกอีกด้วยนะ
นี่ฮะนายบัญชาหรือว่ากำนันบัญชา
เป็นอดีตกำนันชาวอำเภอท่าตะโกก็บอกว่าต้องขอขอบคุณ
พี่น้องประชาชนนะที่มอบคะแนนให้กับพรรคมากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน คะแนน
ดีใจมากที่ประชาชนให้ความไว้วางใจ
ที่จริงแล้วเนี่ยนโยบายหลักของพักไม่ใช่เรื่องงานศพนะคุณผู้ชม
เป็นนโยบายการดูแลราคาผลผลิตทางการเกษตร
ข้าวโพดมันสำปะหลังแล้วก็ยางพารา
แต่กลายเป็นว่านโยบายรองได้รับความสนใจมากกว่า
และเป็นที่ฮือฮามากกว่า นี่คุณผู้ชมเมื่อเมื่อกี้เขียนว่าอะไรครับ

สามารถไปขออนุญาตเปิดวงเล่นพนันอย่าง
วงไพ่แล้วก็วงไฮโลได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
และที่มาของนโยบายนี้ก็เกิดจากอะไร
คือท่านกำนันบัญชาเนี่ยแกลงพื้นที่

แล้วท่านเห็นว่าเออมันก็เป็น วิถีชีวิตของชาวบ้านเขา
เวลาจัดงานศพเนี่ย
คือแน่นอนล่ะมันเป็นการจัดงานให้กับผู้สูญเสียผู้ล่วงลับ
แต่ก็จะมีการตั้งวงกัน
คือคนมาเฝ้าแหละบางทีจัดงานศพที่บ้านถูกไหม

มันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นวิถีประชา
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันผิดกฎหมายมันผิดกฎหมาย
แต่ท่านก็มองว่าคือถ้าอยากให้ทำเรื่องนี้
ก็ต้องมีการจำกัดหน่อย

อายุก็ต้องมีเกณฑ์วงเงินด้วยในการเล่น
รวมไปถึงสถานที่ในการจัดให้มีการเล่นเนี่ยต้องมีความเหมาะสมครับ

จริงเขาเล่นกันอยู่แล้วล่ะเหมือนเหมือนเหมือนเล่นหวย
เขาก็เล่นกันหวยใต้ดินกันอยู่ทุกวัน
ทุกคนก็รู้อยู่ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้แปลกอะไร
แต่ว่าการขอเนี่ยมันก็จะต้องมีมีขีดจำกัด
มีวงเงินว่าต้องเล่นกันไม่เกินเท่าไหร่
แล้วเล่นกันเฉพาะในเขตบ้านได้เท่านั้น
ในวัดหรือในโรงเรียนหรืออะไรเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่แล้วมัน
พี่น้องแฟนข่าวไทยรัฐทีวีมาคอมเมนต์กันหน่อยนะ
ว่าคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายนี้ของพักเขา

คือพอจัดงานศพอาจจะกี่วันก็แล้วแต่

ไม่ใช่ไหลต่อตั้งวงต่อนะไม่ใช่

นักข่าวก็ถามความเห็นเรื่องนี้กับชาวบ้านด้วย
ครับแต่ก็เสียงแตกนะคุณผู้ชม
บางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วย

ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยอย่างลุงทร
ลุงทอนเนี่ยบอกว่าถ้ามีวงไฮโลนะแหมเดี๋ยวชาวบ้านและญาติมาร่วมงาน
เวลา ผู้ล่วงลับนอนอยู่ในโรงจะได้ไม่เหงา
อืมนี่แหละฮะ
เรื่องของการพนันมันผิดกฎหมายแหละ
ดอมกับน้ำแข็งว่ากรณีนี้ได้หรือไม่ได้ในความเห็นส่วนตัว
มันก็ต้องดูที่ภาพใหญ่ก่อน
มันผิดกฎหมายอยู่แต่พนันกันไหมล่ะพนันกันไหมล่ะผมว่าได้นะ
เดี๋ยวนี่มันอยู่ในสายเลือดเลยใช่ไหม

คือจะให้เห็นว่าบางอย่างมันเป็นวิถีประชาแต่มันก็นะครับผิดกฎหมายแหละ
นะฮะเดี๋ยวลองดูเขาจะทำได้หรือเปล่า